ส่วนเรื่องนี้ค่ะมันเป็นเรื่องราวที่หลายอย่างซ้อนกัน
คือมีสามีพระยาคู่นึงเขาอยู่ด้วยกันมาเจ็ดปีแล้วนะคะแล้วเขาไม่ได้มีลูกด้วยกัน
ฉีดเสร็จแล้วเนี่ยมันมีอาการแปลกเพลียก็เลยกลับมาที่พักของตัวเอง
กลับมาก่อนเวลาอันควรละมั้ง
กลับมาก่อนเวลาเจอภรรยาของตัวเอง

โอ้โหผู้ชายคนนี้ตกใจพยายามจะหนีกระโดดลงมา
บาดเจ็บสาหัส นี่ค่ะ เหรอ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยขยับไม่ได้แบบนี้
กระโดดหนีกี่ชั้นเนี่ยสามชั้น
โอ้โหใช่กระโดดจากชั้นสามสามชั้น
ยังกระโดดเลยเหรอค่ะจะยังไงดีล่ะเนี่ย
โอ้โหแสดงว่า อยู่ไม่ได้แล้วหรือยังไร
คือผู้ชายคนที่กระโดดหนีลงมา
เขายอมรับเขาบอกเขารู้ว่าผู้หญิงคนนี้
มีสามีอยู่แล้ว อ่า
เขาก็รู้ว่าผู้หญิงมีครอบครัวแต่ก็มาแอบคบหา
มาหา สามีเขามาเลยแบบ
ทำอะไรไม่ถูก กลับบ้านผิดเวลา เปิดมาเจอจังเลย
อย่างนี้เหรอ คือ
วัคซีนช่วยเอาไว้ให้รู้ความจริงหรือยังไงดี

เรื่องซ้อนกันอยู่ไงตำรวจสพเมืองชนบุรี
กับกู้ภัยไปช่วยคนเจ็บก่อนนะคะเบื้องต้นก็
เขาก็เจ็บหนักอะเนาะนายเทวินอายุ
เป็นชาวจังหวัดเชียงรายตกลงมาจากชั้น๓
แมนชั่นแห่งนี้อยู่ในอำเภอเมืองชนบุรีนี่แหละค่ะ
เขาก็นอนร้องคลวนคลางแต่ฝ่ายหญิงอะ

นางสาวเจี๊ยบนามสมมุติอายุสามสิบ
มาดูแลพ่อหนุ่มคนนี้ด้วยความเป็นห่วงอยู่ตลอดเลย

ไม่ได้เลยนะคะกู้ภัยก็ช่วยดามขาให้แต่ตัวนายเทวินก็ร้องลั่น
กู้ภัยก็ต้องรีบส่งโรงพยาบาลวิพารามอมตะซิตี้ นายเทวินคนเจ็บบอกว่า
ก็ขี่รถจักรยานยนต์มาแมนชั่นแห่งนี้มาพบนางสาวเจี๊ยบนามสมมุติคนนี้แหละ
ก็รู้ทั้งรู้อยู่แล้วแหละว่าเธอมีสามีอยู่แล้วแต่ก็มาหา
ผู้ชายนี่รู้จักกันไหม ไม่รู้จักกันแล้วเรารู้ไหมว่าทางผู้หญิงเขามี รู้ว่าเขามีแฟนรู้ใช่ไหม
เราเข้าไปอยู่ในห้องเขาได้ยังไงครับ อาจจะอาครับการพัฒนา
ส่วนสามีค่ะ สามีอายุสามสิบสองก็ใช้เป็นนามสมมุติก็แล้วกันเนอะนายชเวง
สามีบอกว่าเช่าห้องอยู่กับภรรยาคนนี้อยู่ด้วยกันมาเจ็ดปีแล้ว
เป็นภรรยาถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะ ใช่ ไม่มีลูกด้วยกัน จดทะเบียน ครับ
จดทะเบียนเรียบร้อยอยู่กันมาเจ็ดปีรักกันดีปกติก็ทำงานกะเช้าทุกวัน
วันนี้บริษัทให้ฉีดวัคซีนเข็มที่สองฉีดเสร็จมันไม่สบายตัวกลับบ้านดีกว่า ครับ
มาเจอผู้ชายคนนี้อยู่กับภรรยาตัวเองอยู่ในห้องเลยนะ เป็นยังไง
ไม่ใส่กางเกง ภรรยารีบใส่กางเกงและใส่หมวกกันน็อกให้กับผู้ชายคนนี้
อ้าวนายเฉวงยังไงดีล่ะ นายเฉวงก็บอกว่าให้นายเทวินไปนู่นเลย
ไปอยู่ระเบียงหลังห้องไปเลย ปิดประตูล็อกขอเคลียร์กับเมียก่อน แล้วยังไง ให้
คนนี้ไปอยู่ระเบียง ไปอยู่ระเบียงขอล็อกประตูคุยกับเมียก่อนเดี๋ยวในส่วนของผู้ชายอีกคนว่ากันอีกที เคลียร์กับเมียอยู่ผู้ชายคนนี้กระโดดดงดังตุ๊บเลยอะ ครับ
อยู่ระเบียงแบบคงไม่รู้จะยังไงกระโดดลงมาจากชั้นสาม โอ้โห นายเฉวงบอกว่าผมก็จะยังไงอะ
ทำใจไม่ได้อะเบื้องต้นเอางี้ก่อนก็แล้วกันแจ้งความนายเทวินข้อหาบุกรุก
แล้วก็จะหย่ากับนางสาวเจี๊ยบ ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายนายเทวินนะครับ
นายเทวินกระโดดลงมาเองจริงๆ
ออกหน้าต่างเนี่ย ผมก็ขังไว้ผมเคลียร์เมียผมข้างบน อ๋อ อ๋อแล้วเขาโดดลงมา อ่าคือผมก็ไม่รู้ว่าตอนที่เขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเจ็ดปีระหว่างทางมันจะเกิดอะไรยังไงขึ้นนะ
แต่พอมันเกิดเรื่องอย่างนี้ผมผมว่าผมเห็นใจฝ่ายชายนะ
เพราะว่าถ้าเขาไม่รู้ความจริงในวันนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกกี่ครั้งกี่หนใช่ไหม
ก็เลยอย่างที่บอกไม่รู้ว่าจะต้องยังไงขอบคุณวัคซีนที่ทำให้อาการเพลียแล้วกลับบ้านก่อนเวลาอันควรหรือเปล่า
ให้มันเจ็บแต่จบดีกว่าใช่ไหมให้มันเจ็บแต่จบดีกว่า
แต่พ่อหนุ่มคนนั้นน่ะเจ็บจริง เห็นบอกสาหัสเลย นะ ใช่เจ็บเยอะเจ็บหนัก เลยอะ กระดูกโผล่อะ